ในประเทศไทยนิกายเถรวาทนอกจากแพร่หลายบริเวณภาคกลาง
ยังได้แพร่หลายในภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วย
ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา
พบพระพุทธปฏิมาประทับขัดสมาธิเพชรปางสมาธิ
ที่มีจารึกคาถาเยธรรมาเป็นภาษาบาลี
ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
ตั้งแสดงพระพุทธปฏิมาทองคำประทับขัดสมาธิราบปางมารวิชัย
ซึ่งเป็นปางเดียวกับพระพุทธปฏิมาในงานพุทธศิลป์
ที่เมืองศรีเกษตรประเทศพม่า
และมีจารึกภาษาบารีประกอบเช่นกัน
แสดงให้เห็นว่าสร้างขึ้นในนิกายเถรวาท ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย